คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยแล้วก็ช่วยกันดูนิดนึงว่า
ถ้าเจอไข่เยี่ยวม้าแบบนี้สามารถทานได้ไหม
พาคุณผู้ชมไปดูผู้หญิงคนนี้นะคะเธอซื้อไข่เยี่ยวม้ามากำลัง
ปอกเปลือกแกะออกมาปรากฏว่าไปเจอลวดลายที่ไข่เยี่ยวม้า
คล้ายกับสัญลักษณ์ของการ์ตูนโฟรเซนนะคะสวยงามมาก
แต่ก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะทานได้หรือเปล่า
เอ้า ปอกไข่เยี่ยวม้ามาแล้วมันเป็นแบบนี้
มันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะทุกคน เฮ้ยทำไมมันสวยอะคุณอุ๋ยปอกไข่ มันสวยนะ
มันเหมือนเกร็ดหิมะเลยเนอะ ใช่ค่ะ แล้วก็แบบสวยนะ
แล้วก็เกิดคำถามว่ามันคืออะไร แล้วมันจะกินได้เหรอ
มันกินได้ไหมมันเกิดจากอะไรอะค่ะ
คือปกติไข่เยี่ยวม้าเราปอกออกมาก็จะเรียบไม่ได้มีลวดลาย
อะไรใช่ค่ะไม่ได้มีลักษณะเหมือนเกล็ดหิมะในการ์ตูนโฟรเซนนะคะ
แต่ว่าที่เจอเนี่ยเป็นเหมือนแบบคล้ายกลิ่งใบสน
ทีนี้เจ้าของคลิปเขาก็งงแล้วก็สงสัยเหมือนเราสามคนเลยว่า
นี่มีอะไรนะ มีภาพตัวอย่าง
เอลซ่ามีเอลซ่ามาอยู่ด้วยนะคะ
ให้เห็นว่า ใช่เจ้าเกล็ดหิมะเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงคือเหมือนกันจริงๆแหละ เออเขาถามว่าเอ๊ะมันมันทานได้ไหมเชื้อราหรือเปล่า หิมะออกไป คล้ายนะ
ก็เลยอัดคลิปมาถามชาวเน็ตเอาล่ะขึ้นชื่อว่าชาวเน็ตผู้อย่างรู้ทุกสิ่งตอบทันทีเลยค่ะบอกว่า
ถือว่าเป็นไข่เยี่ยวม้าเกรดพรีเมียมกินได้ตามปกติไม่ได้เกิดอันตรายอะไร
เกรดพรีเมียมเลยเหรอเออเออใช่กินได้กินได้
แต่ก็มีคนมาคอมเมนต์เชิงตลกนะคะ
ดีนะที่มีคนเข้ามาเม้นให้ความรู้
ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะจุดทูปปักไข่
แล้วอธิษฐานขอเลขสักงวดก็เป็นได้
อย่าขนาดนั้นเลยนะคะก็อยู่ที่กระบวนการหมักแหละ

เออหรือว่าอาจจะเป็นนับลายเส้น นับแฉก เหรอโอ้ย